หัวหน้าเราเนี่ยมารู้เรื่องตอนไหนคะเดียว่าเดียโดนทำร้ายแล้วอะค่ะ
มีพี่พี่ที่ว่าสองคนที่ว่าไปกับเมียครับเขาโทรไปบอก
ตอนนั้นเลยตอน ตอนที่ว่าอยู่บ้านที่ทำงานนะครับอืมอืม
อ่าแล้วตัวหัวหน้าตอนนั้นหัวหน้าไปอยู่ที่ไหนจ๊ะ
ตอนนั้นเดียไม่ทราบอะครับเพราะว่าเดียนอนนอนอยู่เหมือนในรูปเลย อ้าวเดียเดียไปโรงพยาบาลเลยไหม ยั
ครับ มีแต่มีตำรวจไปด้วยแล้วก็ไปดูว่าบ้านหลังไหนอะไร
แต่ตอนที่ไปนี่คือตอนที่กลับไปนี่คือบ้านนี่ปิดหมดแล้ว ใช่ อ่าตำรวจไปเรียก
เคาะไปเกาะเอ่อไปกดกริ่งอะไรไหมคะ ไปถามไปถามคนแถวนั้นครับ ไปถามคนในที่ว่าอยู่ในบ้านที่ว่าติดติดกันนะครับ อ๋อ
เขาว่าไงบ้างคะ แต่เขาเขาบอกเขาไม่รู้
แล้วแล้วดูท่าทางแล้วที่เราไปดูแล้วเนี่ย
คือไม่มีคนอยู่ในบ้านหรือว่าอยู่แหละแต่ไม่ออกมา
ไม่มีนะครับเพราะว่ามันใส่ของกุญแจบ้านไว้ครับ

ทีนี้ตอนที่หัวหน้ารู้เรื่องนะคะ
แล้วก็หัวหน้าเป็นคนแจ้งตำรวจป่ะคะเดีย

หัวหน้าก็ไปกับตำรวจแล้วก็พาเดียไปด้วยที่จุดเกิดเหตุเนี่ย
คือระหว่างนั้นพี่เขาบอกอะไรเดียไหมว่า
อ๋อเออเนี่ยมาขี่รถมองหน้ากัน

ยังครับตอนนั้นยังเดียนั่งไปกับร้อยเวรที่ว่า
เขามานั่งมานั่งนั่งไปกับตำรวจสองคน
แล้วเดียมารู้เรื่องยังไงเมื่อไหร่คะว่าตกลงเรื่องมันเกิดอะไรกันขึ้นแล้วทำไมเดียโดนทำร้าย

ทีนี้ตอนไปโรงพยาบาลนะคะก็คือแน่นอน มันหนักมากอะเนาะเพราะมันที่หัวเลยเนาะ
ทีนี้เดียผ่าตัดวันนั้นคืนนั้นเลยไหม
ยังครับเพราะว่าตอนนั้นตอนตอนที่ไปโรงพยาบาลครั้งแรกคือ ตอนแรกนี่คิดว่าเป็นแค่แผล แบบไม่ไม่หนักมากก็คือแค่เย็บแล้วก็กลับบ้าน แต่ทีนี้พอกลับมาบ้านแล้วก็กินยาที่ว่าหมอให้มาคืออ้วกมีอาการอ้วก อ่าแล้วก็เลยต้อง ครับ อืมอืม

เอ็กซเรย์อีกรอบหนึ่ง ใช่ อืม

ก็เลยผ่าตัดใช่ไหมคะ ใช่ครับ
แอดมิตรมาที่โรงพยาบาลประจวบ อ่าหมอบอกไหมว่าข้างในมันกระทบกระเทือนขนาดไหน
แล้วมันจะมีผลต่อเดียยังไงคะ หมอหมอบอกว่ากระโหลกมันเข้าไปทับเนื้อเยื่อในสมองครับ
อืม แล้วก็มีเลือดไหลออกจากสมอง ใช่ครับ อืม
แล้วก็เหมือนกับ เหมือนกับถ้าถ้านั้นเหมือนกับแบบดีนะที่ว่าแบบเขาบอกว่าความทรงจำยังกลับคืนมา
อืม คือคุณหมอบอกไหมคะเดียว่ามันจะมีผลเช่นเดียอาจจะอาจจะไม่ไม่สามารถสั่งการร่างกายส่วนอื่นได้เหมือนเดิมทันที
หรือว่าเรื่องความจำหรือว่าเรื่องคิดเราอาจจะช้าลงหรือเนี่ยคือมันจะมันจะกระทบอะไรกับเดียต่อไปไหมคะ
หลังจากที่มันหายแล้วอะค่ะแผลต่างอะค่ะ
ไม่มีครับหมอไม่ได้บอกอะไร
นั่นก็คือโชคดีตรงที่ว่าตอนแรกคือก็กลัวเหมือนกันเรื่องของความจำใช่ไหมความ

อ่าอ่าทีนี้หลังจากที่ผ่าตัดแล้วเนี่ยนะคะเดียอยู่ในโรงพยาบาลรวมแล้วทั้งสิ้นประมาณหกวันใช่ไหมคะ

หนูนี่ถือว่าเร็วไหมหมอบอกไหมว่าถือว่าเร็วไหมออกมาได้ภายในหก
วัน อ้อเร็วใช่ครับเพราะว่าหมอบอกว่าฟื้นตัวเร็วมาก
เออทำไมอะ คือหมอหรือยังไงหรือมันมันลงไปไม่ลึกหรือยังไงคะเดีย
มันลงไปไม่ไม่มั่นใจครับเพราะว่าหมอ เขาบอกว่าฟื้นตัวเร็วมากอ่า อ่า
แต่ไม่เป็นไรดีแล้วดีกับเรานะคะแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยคือเดียก็ยังต้องไปหาหมอเป็นระยะถูกไหม
เมื่อสักครู่นี้ที่เราวีดีโอคอลคุยกันก็คือคือมันก็เพิ่งใหม่ใหม่
เนอะมันเพิ่งกลางเดือนเองนะคะอ่า ใช่ทีนี้จะถอดแม็กซ์ออกจากหัว
อืมหมอนัดเมื่อไหร่จ๊ะเดีย

อืมแล้วตอนนี้เวลาแบบพอนอนนอนหลับได้ปกตินอนหลับใช่ไหม
นอนหลับได้ปกติครับแต่ว่าพอเวลาเดินพอเวลาพออะไรเดินมากๆอย่างเงี้ยครับ จะมึนหั

ใช่แล้วก็จะมีปวดชาชาบริเวณหัวข้างบนหัว
ครับ อันนั้นหมอเขาบอกว่าอีกประมาณสองเดือนนะครับถึงจะหายเป็นปกติอืม
ก็จะมีผลแค่อาจจะมึนชาอย่างนี้ใช่ไหมคะเดีย

แล้วก็ยังไงพี่ถามย้ำอีกครั้งก็คือไม่ได้มีผลต่อร่างกายส่วนอื่น
เรื่องแขนขาเรื่องอะไรไม่มีผลอะไร
สายตาไม่มีผลเนาะ

ทีนี้ค่ะ คุณแม่เนี่ยไปโพสต์ลงในเพจในท้องที่ใช่ไหมคะ
ในท้องที่ของประจวบนะคะทีนี้คนก็เลยช่วยกันใหญ่เลยนะ ใช่ครับ
ในเพจ คนรักบางสะพานเนอะ

ทีนี้ค่ะเดียมีใครอันนี้ในส่วนของคดีเนี่ย
คือตำรวจมาหาคุณแม่แล้วหลังจากที่ได้รู้เรื่องจากเพจใช่ไหมคะ

วันนี้ตำรวจเรียกไปสอบยังคะเดีย
ยังครับตอนนี้ตำรวจยังไม่เรียกไปสอบแค่โทรมาบอกว่า จะมา อืม

เห็นเขานัดวันศุกร์ให้ขึ้นไปที่ปานบุรีครับ อ๋ออ๋อ
ตอนนี้เดียกลับมาอยู่บ้านเราแล้วเนาะ

ทีนี้ที่เดียอยู่เนี่ยคือบางสะพานน้อยใช่ไหมคะ

เดียหลังจากที่คุณแม่โพสต์ไปแล้วเนี่ยนะคะ
คนที่อยู่ในเพจเนี่ยมีใคร มาเหมือนกับ
รู้จักกลุ่มนี้บ้านนี้รู้จัก
อ่าเอ้ยอย่างนี้เคย โดนเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย ไม่

ทั้งหลายทั้งปวงเสร็จแล้วเนี่ยตกลงเราได้มานั่งคุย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
คนที่ว่าคือสองคนที่อยู่ในกลุ่มทำร้ายเดียใช่ไหมคะ
อันนี้เดียไม่มั่นใจครับเพราะว่าไม่เดียไม่เดียไม่เคยเห็น
เดียจำหน้าได้ไหมคือถ้าสมมติเดียต้องชี้ตัวเดียพอจำหน้าเขาได้ไหมคะ
จำคนที่ยิงได้ครับ แล้วก็มีลุงแก่ๆคนหนึ่งที่จำได้ อ่า
คุณลุงที่ว่านี่คือคุณลุงคุณลุงเห็นเหตุการณ์หรือคุณลุงร่วมด้วย
ร่วมด้วยครับกระทืบเข้ามาที่หัวทีหนึ่ง

เดียตอนที่เจ้านายหัวหน้าเล่าให้เดียฟังเนี่ยนะคะสองคนที่หัวหน้าบอกเนี่ยก็คือ
อย่างนี้คือเดียไม่ยืนยันว่าเป็นสองคนในกลุ่มที่ทำร้ายเดียหรือไม่
แต่บอกว่ามีสองคนนะคะทีนี้ก็เรียกกันให้จอดรถนะคะ
แล้วเหมือนว่าสองคนนั้นที่เรียกหัวหน้าเดียเนี่ยเขาชักปืนขึ้นมา
หัวหน้าเดียก็เลยชักปืนยิงขู่ไปก่อน
โดยที่ยิง ลงพื้นยิงไปกี่นัดหัวหน้าบอกไหมใช่ครับ

ทีนี้แต่อันนี้เอาแบบ ตรงไปตรงมาก็คือว่า

เราไม่รู้ว่าจริงแล้วอีกฝั่งหนึ่งเขามีข้อมูลยังไง
แต่ประเด็นก็คือว่าเรื่องนี้หัวหน้าไม่ได้บอกเราตอนแรกถูกไหมคะ
บอกแค่ว่ามีคนแปลกหน้าเข้ามา ใช่
แล้วจริงแล้วจริงมันใช่คนแปลกหน้าไหม
ใช่ครับมันเป็นคนมันเป็นวัยรุ่นนะครับเห็นเขาบอกนะ
เพราะว่าเขาไม่เคยเห็นในหมู่บ้าน
แต่เขาก็มีบ้านก็มีบ้านอยู่ตรง
เดี๋ยวไอ้บ้านตรงที่เดียเลี้ยวไปจอดเนี่ยนะจ๊
มันอยู่ในบริเวณหมู่บ้านในบริเวณหมู่บ้าน

คือหมู่บ้านนั้นเห็นหัวหน้าเขาบอกว่า
มันเป็นหมู่บ้านสำหรับเหมือนกับแบบในเครือบริษัทเนี้ยครับ
เหมือนเป็นเหมือนมีคนทำงานในบริษัทนี้แล้วก็เหมือนกับแบบ มาสร้างไว้อะไรแบบเนี้ยครับ
เอาล่ะเราคือบ้านหลังนั้นกับบ้านหัวหน้าอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันถูกไหม

แต่ทีนี้คนในบ้านนั้นเราไม่รู้ว่าคือคนที่อยู่ที่นั่นอยู่แล้วเก่าก่อน
หรือว่าเป็นคนของใครเพิ่งมาอยู่หรือยังไงไม่รู้เนาะ

บ้านที่ว่าเดียโดนเนี่ยครับคือมัน แต่เหมือนกับเป็นเป็นทางแยก
เป็นเหมือนเป็นทางซอยถนนลูกรังออกจากซอยหมู่บ้านนะครับ อ๋อ
ไม่ได้อยู่ในเขตเดียวกันกับหมู่บ้าน

อ่าแล้ว ครับหัว เป็นบ้านหลังธรรมดา
ก่อนนะ อ่า ครับใช่

เอาละค่ะเดียค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวทางรายการลองติดต่อในส่วนของอื่นดูนะคะ
ยังไงเนี่ยเป็นกำลังใจให้ก่อนแล้วก็ขอบคุณที่อุตส่าห์เล่าให้ฟังอย่างละเอียดนะคะ
แล้วก็ถ้าคดีติดขัดอะไรเดี๋ยวยังไงเราช่วยตามอีกแรงหนึ่ง

เดี๋ยวยังไงฝากขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะที่ให้ข้อมูลนะคะ